มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว เอาละฮะ
ช่วงเวลาดีแบบนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณมาสนุกสนาน
ร่วมคอมเมนต์ร่วมแสดงความคิดเห็นในแต่ละข่าวที่เรานำเสนอไป
โดยเฉพาะข่าวแรกนี้ดีใจกันไหมล่ะ
สำหรับคนที่วางแผนจะมีลูกคุณวางแผนจะมีลูกหรือยัง
ผมก็คิดอยู่ต้องมีแล้วตอนนี้มีแล้วด้วย

ลูกกระบอกลูกกระบอกมีอยู่ที่บ้านอยู่สองลูกสามลูก

เรื่องของเรื่องใครที่คิดว่าจะมีลูกหรือว่ามีลูกแล้ว
นี่เตรียมตัวได้เลยเพราะภาครัฐเขาเตรียมอุดหนุน
อุดหนุนนั่นไม่ได้หมายความว่าให้ไปซื้ออะไรนะคะ
อุดหนุนหมายถึงว่าถ้าใครมีลูกเขาจะให้เงินเพิ่มตั้งแปดร้อย

ใครที่มีบุตรแล้วนะคะคงทราบกันดีแหละ
ภาครัฐตอนนี้เขาอุดหนุนเด็กนะ
ใครที่มีลูกเนี่ยคนละหกร้อยบาท
ให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่มีรายได้น้อย
แต่ว่าล่าสุดภาครัฐค่ะกำหนดออกมาว่า
เดี๋ยวจะจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรเพิ่มให้อีกแปดร้อยบาท

ซึ่งเท่ากับว่าคุณผู้ชมที่มีบุตรเนี่ย

ต่อแรกก็คือเงินเดิมไงหกร้อยบาท
ต่อที่สอง แปดร้อยบาทบวกกันเป็น
อย่าโยนไวสิเกือบนับไม่ทันเลยอะ

ผู้ที่จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเพิ่มแปดร้อยบาทนั้น
คือจะต้องอยู่ในเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะ
เลยก็คือหากเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้า
ต้องมีการจ่ายเงินสมทบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ
ถึงจะได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรนี้ไปครับ
นะฮะหากเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบ
ต้องเป็นผู้ที่ได้เลือกทางเลือกที่๓
ที่เลือกจ่ายเงินสมทบเดือนละสามร้อยบาท

เขาก็มีเรื่องของกฎกติกาของเขาอยู่นะครับ
ใช่ค่ะเอาส่วนขั้นตอนเป็นแบบไหนนะคะ
ที่จะให้ได้เงินแปดร้อยบาท
คุณผู้ชมเอกสารเตรียมอะไรบ้าง

กรอกข้อมูลขอใช้สิทธิ์บุตรคนเดิมที่เว็บของสำนักงานประกันสังคม

เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนเอาตัวจริงนะ
สำเนาบัตรพร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องอืม
สมุดบัญชีธนาคารที่ใช้สำหรับในการรับเงินยื่นเอกสารทั้งหมดที่ไหน
ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านท่าน
แต่อย่างแรกเลยไม่ได้ได้กันทุกคน
หมายถึงว่าคุณจะต้องเป็นคนที่จ่ายเงินให้กับประกันสังคมก่อนนะ
ไม่ว่าจะเป็นสามสามสามเก้าและสี่ศูนย์ถึงจะได้สิทธิ์นี้ค่ะ
ก็จดกันเอาไว้ทำความเข้าใจกันไว้ก่อน
ก่อนมีบุตรจะได้รู้ว่าเราจะได้เงินจากไหนได้บ้าง

ก่อนมีบุตรมีผัวก่อน
เดี๋ยวก็คืออาจจะต้องหาคู่ก่อน

เอางี้คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยที่จังหวัดลำปางนะครับ
ไปดูต้นไม้ต้นนี้ออกลูกออกมาดูแล้วแปลกประหลาดดีแท้
คือต้นขนุนต้องออกลูกมาเป็นขนุนใช่ไหม แต่ที่นี่ออกลูกมาเป็นแบบนี้ครับ ใช่ค่ะ อ๋อยังไงล่ะ
อ้าวดูตกใจไหมล่ะ
พ่อขนุนหนังของพี่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะสุภัสรา
อะไรล่ะ ต้นขนุนออกลูกมาแบบนี้ครับ
บ้านเลขที่นะบอกไว้ก่อนเลยรีบจดแล้วกันเจ็ดหนึ่งจะได้ไปดูถูกไม่ใช่อะไรหรอก
ที่ตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ
ไปเจอคุณลุงคุณป้าเจ้าของบ้านแกน่ะรีบพาผู้สื่อข่าวของเราไปดูลูกขนุน
ที่กำลังออกดอกออกผลเต็มต้นแต่มันมีอยู่ลูกนึง
มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยครับเปลือกและหนาม
ส่วนใหญ่มันเป็นสีเขียวทั้งลูกใช่ไหมแต่ลูกนี้มันแหวกแนว ไอ้ตัวเปลือกมันสีเขียวมันอยู่ด้านบนไง
เป็นเป็นเหมือนเป็นพุ่มอยู่ข้างบน ส่วนไอ้ข้างล่างลงมาเนี่ยสีไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย
แล้วมันดูเกลี้ยงเก่าดูแล้วแหมชวนให้คิดซะละเกิน
คุณคิดว่าอะไรคนอย่างคุณอะ สากสากสากที่เอาไว้ตำนั่นน่ะ
ไม้ตีพริกไม้ตีพริก เออไม้ตีพริกก็ได้เออ คุณลุงคุณป้านะคะบอกอย่ารอช้าคุณนักข่าว

มันจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้แน่เลย

เอาไปเสี่ยงโชคครั้งอีกครั้ง
แม้เลขนี้จะเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง

แต่คุณลุงคุณป้าเพ่งมองลูกขนุน ประหลาด มันก็ จะเคยมีแต่ว่า

Chị bịch tràng coi nó ham mày. ปลา

แล้วครับ อ่า อ่า สองห้า เอาสองห้าเนี่ย เห็นสองห้านี่นี่ เออ สองห้าสองหก อ่า

โอ้โห เอาที่ไหนมาสองห้าสองหกโอ้โหสภาพ สภาพ
สภาพอย่างเงี้ยเอาดูยังไงเอาถามหน่อยดูยังไง ดิฉันว่าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งอ้าว หนึ่งหนึ่ง มันตีเป็นอย่างอื่นไม่ได้มันตัวเดียวอันเดียว เออ
แต่มันมันมันเอาจริงจริงดูยังไง ดูยังไงก็ดูไม่ออก เออ
แต่ว่าถ้าถามว่ามันเหมือนอะไรผมว่ามันก็เหมือน เหมือนอะไร
เอางี้ แล้วแต่ละกันแต่ละคนจินตนาการไม่เหมือนกัน อ่า
บอกว่าไม่เหมือนคุณทำอย่างนี้แล้วกันไม่เหมือนตรงไหน
เอาปากกามาวงเออจะได้รู้ไม่เหมือนตรงไหน ค่ะเอา
ผ่านเรื่องเหมือนหรือไม่เหมือนเนี่ย เอางั้นแล้วกันไปในทางนั้นดีกว่า
แต่ยังคงวนเวียนอยู่กับคำว่านี่แหละอยู่แถวนี้แหละ นั่นแหละนะ
คือผู้ชายคนหนึ่งเขาเกิดอุบัติเหตุคุณหมอต้องพามาเลยนะ
มารักษาเลยนะคือสิ่งที่มันไปอุดอยู่ตรงที่เปิดขวดอะเออ
เป็นอะไร หวาดเสียวมากไปดูค่ะมันเป็นอะไร
เหตุการณ์เกิดค่ำเมื่อวานนี้เองนะคุณ มูลนิธิอะ แล้วจะเห็นไหมแล้วเนี่ย
เบอร์ภาพไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังไม่ต้องกลัวเดี๋ยวบอกว่าอะไรติด
คุณก็ต้องระวังนะฟังข่าวนี้ก็ต้องระวังนะ
มูลนิธิมิราเคิลออฟไลท์ขุนรัตนาวุฒิที่กาญจนบุรีค่ะ
ได้รับแจ้งขอกำลังขออุปกรณ์ตัดเหล็ก
ไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า
ก็เลยประสานอาสาสมัครที่อยู่ใกล้เคียงไปช่วย
ไปช่วยผู้ชายคนหนึ่งอวัยวะเพศไปติดอยู่กับที่เปิดขวด
อะไรนะ อวัยวะเพศไปติดอยู่กับที่เปิดขวด ไอ้ยะ
อวัยวะเพศไปติดอยู่กับที่เปิดขวด โอ้ยรู้แล้วไม่ต้องย้ำ
เอาเหรอแล้วทีนี้เอาออกเองไม่ได้ไงคุณผู้ชม โอ้โหทีนี้ทำยังไงอะ
อาสานะครับอาสาสมัครกู้ภัยเขาไปถึงเขาไปพร้อม
หมอและพยาบาลเลยนะเห็นปั๊บบอก บอกข่าวร้ายกับผู้ชายคนนี้เลย
ว่า โอ้ยคุณหมอใจร้ายตัดเลยเหรอ ต้องตัด เออ
ผู้ชายคนนั้นเขาก็บอกว่าโอ้หมอไม่ตัดไม่ตัดไม่ได้เหรอ
ต้องตัด งั้นตัดสักครึ่งหนึ่งได้ไหมอะ แล้วครึ่งหนึ่งเหลือไว้ทำอะไร
เออหมอบอกไม่ได้ต้องตัดทั้งหมด ก็เถียงกันอยู่สักพัก
บอกครึ่งหนึ่งทั้งหมดครึ่งหนึ่งทั้งหมดสรุปตัดอะไร ตัดอะไรคะ
ตัดไอ้ที่เปิดขวดอะออกเท่านั้นเอง โอ้โห โอ้โล่งใจ
ยังอยู่ครบเนอะ โอ้ยอะ ข่าวเนี้ย ยังอยู่ครบ นี่ สรุปตัดจริงจริง
ตัดแล้วเรียบร้อยตัดไอ้ที่เปิดขวดอะเอาออกมาได้ โอ้โห
คุณผู้ชมค่ะหลายคนเกิดคำถามขึ้นในใจตอนนี้นะ
เอาจริงนะเข้าไปได้ยังไงล่ะน่ะ คือไอ้เราเนี่ยอ่านข่าวแบบเนี้ย
เราก็ไม่กล้าที่จะฟันทงนะว่าเขาเอาเข้าไปด้วยสาเหตุอันใด
เดี๋ยวมือมือมือ โทษโทษโทษเดี๋ยวเอามือไว้ข้างหลัง คือเราก็ไม่รู้
นะว่าเอาออกดีกว่ามันมันเล่าไม่ถนัด คือก็ไม่รู้ว่าเข้าไปได้ยังไง
แต่ปัญหาคือพอเข้าไปปั๊บเนี่ยมันออกไปได้ไง ใช่ไหม ใช่ไง
เข้าได้ออกไม่ได้อะมันคาอยู่อย่างนั้นอะ เออเออ
สุดท้ายก็ต้องตัดข้างหมายถึงไอ้ที่เปิดขวดนะ
ไอ้ข้างตัวนั้นออกโอ้โหหวัดเสียวมากเลยอะ
เอาเป็นว่าอะไรที่มันจะเป็นความเสี่ยงที่จะไปทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายตัวเองแบบนี้ค่ะ
อย่าทำคุณอย่าทำ ไม่ไม่ทำอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นจุดที่บอบบาง
อย่าไปทำอย่างนั้นไปดูเรื่องนี้กันหน่อยโอ้โห
เขาบอกว่าแชร์กันไม่ได้แค่เฉพาะในเมืองไทยมันแชร์กันไปทั่วโลกจริงกับคลิปในต่างประเทศ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะครับกับเครื่องสนุกที่นี่ฮะ
เขาบอกว่าเล่นสไลเดอร์ลงมาสุดท้ายหลับกลางอากาศเลยครับ อุ้ย

Uy. เนี่ยครับ สลบจริงๆนอนเลยครับนี่นี่
ตุ้ม โอ้โหมันกระแทกแรงนะครับน่ะ เนี่ยสไลเดอร์เนี่ยนะครับ โอ้น่าเห็นใจ
ไอ้จุดที่อันตรายก็คือไอ้ที่แบบว่ามันโค้งขึ้นมานั่นแหละ
มันเหมือนกับว่าดีดให้คนลอยขึ้นสูงแล้วโอ้โหทิ่มลงมาแบบเนี้ย
คือตอนแรกคนที่เขาถ่ายคลิปก็คือเพื่อนของคนที่เล่นเครื่องเล่นนี้แหละ
แต่เหตุการณ์มันประมาณว่าเขาคิดว่าเพื่อนแกล้ง
อ่านอนอยู่อย่างนี้ไม่ยอมกระดิกเลยแต่ไลฟ์การ์ดข้างเขารู้
อาการแบบนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วสลบจริงครับ โอ้โห ไม่แกล้งแล้วเนอะ ค่ะ
คลิปนี้พอออกไปนะ ชาวเน็ตเสียงแตกค่ะ
ก็บอกว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าตั้งใจแกล้งเพื่อนหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นเหตุการณ์จริงเนี่ยเขาวูบกลางอากาศหรือเปล่าเนี่ย
กลางอากาศเลยครับเนี่ยฮะสุดท้ายช่วยเอาไว้ได้นะครับโอ้
โอ้โหเห็นแล้วน่ากลัวจริงเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่เอกวาดอร์นะ
อเมริกาใต้ หลังจากคลิปนี้แล้วก็จะมีคลิปที่เขาช่วย
ช่วยเหลือผู้ชายคนนี้นะคะเป็นไลฟ์การ์ด กลับคืนมีชีวิตมาได้
คุณผู้ชมฟื้นฟื้นฟื้นถือว่าเป็นเครื่องเล่นที่อันตราย
อันนี้ฉันจะบอกว่าดิฉันเห็นนะที่เกาะพงันแบบเกาะพงัน
เหรอ ไปมาเมื่อไหร่อะ ทำไมทำไมเงียบเราทำไมเงียบเรา แบบนี้เลย
เคี้ยวอากาศแล้วอะไม่รู้จะตอบยังไงอะเกาะพะงัน เอาไปกับใครอะ
เอาเงียบอีกแล้วเอาเอาไปดูเรื่องอื่นกันบ้างดีกว่า
เห็นเขาบอกว่าสาวร้องกรี๊ดเลย โอ้โหนี่เป็นอุบัติเหตุที่
คนที่นั่งอยู่ในรถฝั่งตรงข้ามนะเขาบอกตายตายแล้วรถพ่วงรถพ่วง
ท้ายรถพ่วงมันจะพุ่งหาฉันหรือเปล่ากรี๊ดสุดเสียงเลยโอ้โห

สาวเจอผมนี่กรี๊ดอย่างนี้เลยนะเวลาผมลอยน้ำมานี่เขาเขากรี๊ดผมอย่างนี้เลยนะ
คุณลอยน้ำมานี่คือคุณจะไปกินไก่บ้านใครหรือเปล่า
ผมไม่ได้ไปกินแต่ตอนนั้นไปว่ายน้ำ

ด้วยความกรี๊ดสุดเสียงเนี่ยเพราะอะไร
เพราะท้ายรถพ่วงมันหลุดออกจากตัวพ่วง

แล้วตอนแรกเนี่ยนะเขาบอกว่ามันกลิ้งมาเขาเห็นแล้วไกลแล้ว
กลัวกลัวว่ามันจะมาถึงรถกลัวกลัว
สรุปสุดท้ายมันค้างอยู่ที่เกาะกลางถนนคุณผู้ชมค่ะ
และกล้องหน้ารถเขาบันทึกภาพไว้
เออดีนะมันคาอยู่ตรงนั้นนะคุณสุพัสรา
อ่าคนที่นั่งอยู่ในรถนี้นะคะแล้วก็เป็นเจ้าของกล้องชื่อว่าคุณรัตนาพร
บอกว่าสิบตุลาคมสิบเอ็ดโมงค่ะ
กำลังจะขับรถเข้าตัวเมืองมุกดาหาร
ถนนนี้ถนนชายางกูล ครับก็มีคนขับรถอยู่ด้านหน้าด้วยหนึ่งคันแบบนี้นะฮะ
ตามที่เห็นในภาพนั่นแหละแต่อย่างนี้เธอบอกว่าเธอขับมาถึงที่บริเวณ
บ้านสามขาตำบลคำป่าหลายจังหวัดมุกดาหารนั่นแหละ
สักพักเห็นรถบรรทุกเนี่ยกำลังแล่นสวนมาอีกเลน
จังหวะนั้นครับสังเกตเห็นว่าส่วนพ่วงของรถมันหลุดแล้ว
เอาง่ายส่วนหางไอ้ส่วนหัวน่ะไปก่อนแล้ว
ทิ้งส่วนท้ายเอาไว้แบบนี้ครับ
ทีนี้พอมันไม่มีไอ้รถลากข้างหน้าทำไงมันก็ไหลไปตามทางของมันเรื่อยอย่างนั้น

เคราะห์ดีมันไม่ข้ามเลนมามันคาตรงเลนกลางตรงนั้นนะครับ
คุณเห็นไหมฮะไอ้ตรงกั้นป้องกันเลนเอาไว้นะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงไปตรวจสอบเลยนะคุณสุภาษานะ
ก็ยังมีร่องรอยนะคะร่องรอยอยู่ที่บริเวณเกาะกลางถนน
ทีนี้ไปถามชาวบ้านอยากรู้ว่าชาวบ้านเนี่ยเห็นเหตุการณ์ไหม
มีชาวบ้านบางคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
เล่าให้ฟังตอนนั้นกำลังอยู่ในร้าน
ได้ยินเสียงดังคล้ายเบรกเลยเอี๊ยดบอกว่าเนี่ยออกมาดู
เจอในส่วนพ่วงของรถค่ะพุ่งไปอยู่บนเกาะกลางถนนแล้วนะคะ
ตอนนี้เจ้าส่วนพ่วงเนี่ยถูกเคลื่อนย้ายแล้วเรียบร้อยนะคะ
เพราะว่าตอนแรกเขาก็ยังกลัวนะถ้าสมมุติทิ้งไว้แบบนี้มันจะหล่นลงมาไหม
ก็รถใครใครขับไปแถวนั้นกล้ากลัวนะคะ
งั้นก็ต้องฝากเตือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคนที่ขับรถใหญ่นะ
คือก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีอะไรยังไงนะ
ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เช็คสภาพรถกันก่อน
แต่ก็ต้องเช็คให้ดีนะไปหลุดกลางถนนแบบนี้มันเป็นอันตรายต่อรถคนอื่นเขาด้วย
อันนี้ถือว่าเคราะห์ดีไม่โดนใครแต่ถ้าโดนนี่คือเป็นอุบัติเหตุนะคะ

ไปดูเรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนนกันบ้างดีกว่านะครับ
ให้ดูกันเนี่ยไม่ได้ว่ามาให้ดูเรื่องของความรุนแรงนะ
แต่ฝากเตือนกันให้ใจเย็นลงหน่อยสุดท้ายมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
อย่างเหตุการณ์นี้ฮะจู่มันมีรถเก๋งป้ายแดงคันหนึ่ง
มาจอดหน้าขวางรถอีกคันนึงคือลักษณะเหมือนกับมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วสุดท้ายเข้าข้างทางเหมือนจะเจรจาแต่ไม่ได้เจรจากันครับ
สรุปคนนึงนะฮะเป็นพ่อหนุ่มคนหนึ่งหัวร้อนครับ
เอาขวดเบียร์ไปคว่างใส่หน้ารถอีกคันหนึ่ง

โอ้โหอะไรกันเนี่ย รุนแรงจริง
ในจังหวะนี้คือเข้าข้างทางกันแล้วเหมือนจะคุยกันรู้เรื่องแต่ไม่รู้เรื่องฮะ
คนนี้วิ่งตามมาพร้อมขวดเบียร์ เนี่ยแล้วเคลี้ยงเลย
กระจกแตกเลยครับ ตามคลิปที่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แตกเลยนะ
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงนะ
ช่วงที่บอกให้ถอยถอยถอยเนี่ยเกียร์หนึ่งไปเลยไปเลยเนี่ย
จังหวะเนี่ยขวดถูกปาใส่กระจกหน้ารถแล้วและในเสียงนอกจากเสียงของผู้หญิงที่ตกใจแล้ว
เขาบอกว่าฟังดีจะมีเสียงคล้ายเด็กผู้ชายเอ้าในรถมีเด็กด้วยเหรอเนี่ย
ก็เลยนี่แหละค่ะไปโรงพักเลยนะคะแล้วภาพก็ตัดมาที่ท้ายคลิปทีนี้คุณผู้ชม
เป็นภาพผู้หญิงคาดว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ในรถนี่แหละมีผ้าก๊อตติดอยู่ที่ศีรษะแล้ว
และเขียนว่าแปดเข็ม โอ้โหเนี่ยครับได้แผลไปด้วยนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ
ทางเพจดังนะอย่างเพจเฮียขับรถนะครับก็โพสต์เอาไว้พร้อมกับข้อความแบบนี้นะครับ
เนี่ยถ้าอ่านตามนี้ก็เขาจะเขียนเอาไว้ว่าจะชวนกินเบียร์ก็ชวนดีๆขว้างมาอย่างนี้ขวดแตกหมด
ดดื่ม ว่าอย่างนั้นอ่านประมาณนี้แล้วกันนะเป็นข้อความแบบประชดประชันนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่เล่าให้ฟังว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนแต่ในคลิปเนี่ยไม่ได้ระบุว่าเกิดขึ้นที่พื้นที่ไหน
แต่คนที่เห็นคลิปนี้ก็บอกว่าโอ้โหแบบนี้มันอันตรายเกินไปแล้วลักษณะแบบนี้มันรุนแรงเกินกว่าเหตุ
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุให้ได้นะฮะ
จะได้ไม่ทำเป็นเยี่ยงอย่างแบบนี้มันถ้าเกิดจับไม่ได้ไปได้ใจทำอย่างนี้กับคนอื่นเขาอีก

คุณผู้ชมคะหลังจากที่คลิปนี้แชร์ในเพจเฮียขับรถใช่ไหมมีคนไปดูค่ะ
มีคนไปคอมเมนต์บอกว่าดีแล้วที่หนีออกมาไม่ใช่เพราะเราขี้ขลาด
แต่ในรถ มี เด็กและมีผู้หญิง ลักษณะก็คือเป็นครอบครัวค่ะ เธอถอย หลัง เธอ

เซฟตัวเองดีที่สุดเพราะเขาเชื่อว่า
คนที่อยู่ในรถที่ถูกปลาปลาขวดเนี่ยไม่มีอาวุธนะคุณ
เหตุการณ์รุนแรงที่แบบบางทีอาจจะมีเรื่องมีราวก่อนหน้านี้
อันนี้เราก็ไม่ทราบจริงนะว่าเป็นยังไงมาก่อนหน้านี้
แต่สุดท้ายมาลงกันที่ความรุนแรงแบบนี้เราก็ไม่สนับสนุน
เพราะสุดท้ายมันจะเป็นคดีความแล้วติดคงติดคุกกันก็มีมาแล้วนะ
เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต เสียอนาคต อะ ใช่ไหม จริงครับ
คุณผู้ชมคะจากคดีดังค่ะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
พ่อตาคว้ามีดพระไปฟันหัวลูกเขย

ลูกเขยเนี่ยนอนเสียชีวิตจมกองเลือด
นับจนถึงวันนี้เข้ามอบตัวแล้วค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพเหตุการณ์นะคะช่วงที่พ่อตาเนี่ยเอามีดไปฟันลูกเขย

พ่อตาชื่อว่านายสมชายค่ะหรือว่าช่างชายอายุสี่สิบห้าปีนะคะใช้อีโต้เลยนะ
ฟันลูกเขยลูกเขยชื่อว่านายประเสริฐพันเอกหรือว่าในไก่ค่ะ
ในไก่เสียชีวิตจมกองเลือดนะคะ
จุดนี้เป็นบ้านพักคนงานทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะที่ตำบลคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
เกิดขึ้นช่วงวันที่แปดตุลาคมหลังเกิดเหตุพ่อตาคนนี้ขับรถหนีออกไปเลยค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้นะครับเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
นายพายับ พุกเจริญนะครับเป็นน้าของนายสมชายผู้ก่อเหตุนี่แหละ
ก็ได้ประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านหมู่หกเนาะแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองด้วย
ได้นำตัวนายสมชายเข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรศากเหล็กจังหวัดพิจิตร

ช่วงที่เข้ามอบตัวนะคะนายสมชายอยู่ในชุดเสื้อลายสก๊อตค่ะ
หมวกแก๊ปมาด้วยใส่กางเกงยีนแล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะ
หลังจากที่ไปเจอกับตำรวจก็ให้ปากคำใช้เวลาช่วงนี้ไม่นานค่ะ ครับ
เอาเบื้องต้นที่ตำรวจคุยกับทีมข่าวของเรา
ตำรวจบอกว่าเขาปฏิเสธข้อกล่าวหานะบอกว่าเดี๋ยวจะให้การในชั้นศาล
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวเข้าห้องขังทันทีนะคะ
เพื่อรอตำรวจปฐุมธานีเดินทางมารับตัวกลับไปดำเนินคดี
ทำไมต้องเป็นตำรวจปฐุมธานีมารับตัว
เพราะจุดเกิดเหตุอยู่ที่ปฐุมธานีนะคะ
เขาบอกแบบนี้นะครับสาเหตุที่ทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยตัดสินใจเข้ามอบตัวนะ
หลังจากค่ำเมื่อวานที่ผ่านมาคือตัวผู้ต้องหาเปิดทีวีดูข่าวค่ำ
ไทยรัฐทีวีก็ไทยรัฐนิวโชว์นั่นแหละ
แล้วไปดูตอนที่แม่ให้สัมภาษณ์วิงวอนทั้งน้ำตาขอให้มอบตัว
ตัวเขาก็เลยคิดได้สงสารแม่และพ่อที่ป่วยประกอบกับนายสมชาย
ก็ถูกตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่กดดันอย่างหนัก
จนต้องแฝงตัวปลอมตัวหนีไปกบดานนอนอยู่ในป่านู่นน่ะ
สุดท้ายทนไม่ไหวเลยติดต่อผ่านแม่และญาติญาติ
รวมไปถึงผู้ใหญ่บ้านเพื่อขอเข้ามอบตัวครับ
หลังจากที่ชุดตำรวจของท้องที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือสพสามโคกเนี่ยนะคะมารับตัวที่สพสากเหล็ก
เมื่อนำตัวผู้ต้องหามาถึงที่สพสามโคก
รีบนำตัวหลบนักข่าวเลยค่ะคือนักข่าวไปรอทำข่าวกันเยอะเลยนะ คดีใหญ่
ที่หน้าโรงพักค่ะต้องแอบพาขึ้นหลังโรงพัก
แล้วก็เข้าห้องควบคุมตัวทันทีเลย
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณสุภัสรานางเสมียนพึ่งสถิตภรรยาของนายสมชายนี่แหละ
แล้วก็พี่สาวของนายสมชายด้วยมาพร้อมกับลูกสาวนะครับ
ซึ่งเป็นภรรยาของนายไก่ผู้ตายเนี่ยฮะญาติญาตินะฮะมาเนี่ยฮะ
ญาติญาติก็เดินทางมาก็หวังจะมาเยี่ยมนายสมชายนั่นแหละ
แต่ทางตำรวจเนี่ยบอกว่ายังไม่อนุญาตให้เข้าไปเยี่ยมนะครับ
พี่สาวของผู้ต้องหานะคะคุยกับผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
บอกว่าเสียใจนะกับครอบครัวผู้เสียชีวิตก็คือลูกเขย
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์เศร้าแบบนี้แต่มีแต่
แต่ถ้าผู้ตายไม่บีบคอลูกชายของตัวเองก่อนก็คือ ผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุไม่สติหลุดหรอก
คือลักษณะก็ทะเลาะกันแต่จุดเริ่มต้นจริงมาจากการดื่มเหล้าด้วยกันนั่นไง
ใช่นั่งวงดื่มเหล้าด้วยกันก่อนฟังเสียงค่ะ
เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ว่าณตอนนั้นคืออะไรมันเกิดขึ้น
แต่ก็เสียใจด้วยเราก็เข้าใจคนเป็นพ่อเป็นแม่
ก็เสียใจด้วยนะไม่อยากให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นหรอก
เขาก็เหมือนเขามันสติขาดอะ
ที่เขาบอกหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จากคนที่เขาพูดว่า
คือทุบรถหรือว่าอะไรเนี่ยคือเขายังทำใจได้แล้ว
แต่ที่ทำใจไม่ได้เลยคือบีบคอลูกคนเล็ก
คือมัน คือลูกเนี่ยคนเนี้ยที่มีแผลอยู่ ถ้าไม่บีบก็คงจะสติไม่ขาด เราไม่ได้อยู่ใน เหตุการณ์ล่าสุดของคดีนี้นะครับเมื่อช่วงเวลาสักสายๆนะ สิบโมงครึ่งนะครับพลตำรวจตรีชุมพลชาญชนะโยธินนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยชุดสืบสวนนั่นแหละก็ได้ร่วมกันแถลง
มารับงานก็คือเป็นการเหมาทาสีที่ร้านเฟอร์นิเจอร์จุดเกิดเหตุ
พักอาศัยอยู่ในร้านเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ
หลังเสร็จงานชวนกันดื่มเหล้า

มีปากเสียงกันแบบนี้ครับจากนั้นนะครับนายสมชัยก็ได้ใช้

ไปที่บริเวณแขนและศีรษะของนายประเสริฐหลายครั้ง ฟันจนเสียชีวิตนะครับ
หลังก่อเหตุนะครับนายสมชายได้ขับรถยนต์พร้อมกับพาภรรยาลูกชายและลูกสาว
ก็คือภรรยาของผู้ตายนั่นแหละรวมไปถึงหลานด้วยหลบหนีไปด้วยกันนะครับคุณสุภัสรา
พอหลบหนีปุ๊บเนี่ยตำรวจทำหน้าที่เลยนะคะ
ตำรวจสืบสวนทราบว่าสมชายหนีไปอยู่ที่ตำบลไร่ชิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนติดตามไปไปเจอรถยนต์รถยนต์ของสมชายเนี่ยที่ใช้ขับหลบหนี
จอดอยู่ที่ลานจอดรถบ้านเอื้ออาทรไร่ชิงและภายในรถมีอาวุธมีดด้วย
ที่นายสมชายเนี่ยใช้ในการก่อเหตุนะคะ ต่อมาค่ะตำรวจสืบทราบว่า หลักฐานครบ
ผู้ต้องหาหลบหนีไปที่บ้านเกิดที่พิจิตร ก็เลยประสานตำรวจท้องที่พิจิตรก็คือสากเหล็ก
ติดตามกดดันจนกระทั่งมายอมมอบตัวนี่แหละค่ะ
เอางี้แล้วกันครับหลังแถลงข่าวนะครับตำรวจจะควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุต่อไปนะ
เอาส่วนศพลูกเขยค่ะหลังจากเมื่อวานนี้พ่อกับแม่เดินทางไปรับศพลูกชายที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์จังหวัดนครเอ่อ
จังหวัดปฐุมธานีนะคะครับนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลค่ะ
ที่ตำบลสนามคลีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้นะคะมันก็เกิดขึ้นจากดังแรกเลย ความเมา
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเหตุนะครับสาวส่งพิซซ่าครับขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ก็พยายามที่จะหักหลบรถกระบะคันหนึ่งที่ยูเทิร์นกลับมา
สุดท้ายครับรถมอเตอร์ไซค์ถลายไปกับพื้นแล้วไปชนต้นไม้

แต่รายงานให้ฟังกันก่อนนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เหตุนะครับพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชายอีกหนึ่งรายนะครับ
ทราบชื่อต่อมาครับคือนายวรทรัพย์เฉลิมทรัพย์อายุยี่สิบห้าปี
คนนี้เจ้าหน้าที่รีบส่งตัวประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำไปที่โรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิ
อย่างเร่งด่วนเพื่อทำการรักษานะครับ ผู้เสียชีวิตนะคะทราบชื่อว่านางสาวลลิดาค่ะ
ขออภัยค่ะละลิตาอายุสิบแปดปีนะคะเป็นพนักงานส่งพิซซ่า อืม
บาดแผลที่ใหญ่และคาดว่าจะทำให้เกิดการเสียชีวิตคือ
เป็นแผลเปิดที่ศีรษะและใบหน้าค่ะ
ที่เกิดเหตุนะคะพบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตล้มคว่ำอยู่
คู่กรณีเป็นรถกระบะค่ะคนขับชื่อว่านายยุทธนานะคะ
อายุสามสิบสี่ปียืนรอให้การกับตำรวจค่ะ
ก็ตามในคลิปแหละครับคุณผู้ชมฮะไปดูบริเวณโคนต้นไม้ใหญ่ข้างทางที่โดนชนอะ
จะพบร่องรอยของการชนอย่างแรงที่ต้นไม้ดังกล่าวรวมไปถึงถลายไปชนกับเสาไฟฟ้าด้วยสุภัสรา
โอ้โหน่ากลัวจริงและทั้งนี้จากการตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถของรถกระบะคันเกิดเหตุ
พบว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยรถกระบะกำลังจะเลี้ยวกลับรถ
เมื่อมาถึงจุดยูเทิร์นกลับรถอะไอ้ช่องเลนซ้ายของถนนอะ ค่ะ
รถจักรยายนต์ของผู้เสียหายเนี่ยแล้วก็เป็นผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
เขาขับมาด้วยความเร็วฮะมาแบบเนี้ยครับ มันช่องมันแคบนะ
มันเหลือช่องนิดเดียวนะคือพยายามจะหลบรถกระบะค่ะอืม
สุดท้ายนะครับเสียหลักครับชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทางด้วย
เสียชีวิตเลยนะครับ เอาเรื่องของพนักงานสอบสวน
ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาใครนะคะบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งราย
จากเหตุการณ์นี้นะคะเดี๋ยวเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนคนขับรถกระบะตำรวจนำตัวไปลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ

อะเดี๋ยวเรื่องของคดีเดี๋ยวก็ว่ากันต่อนะครับ อะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ
ยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้นี่นี่ส่งมาแล้ว
ให้กำลังใจ สวัสดีคู่กันเอาหวานไม่ทัน
โอ้โหยังมีอีกหลายข้อความเดี๋ยวมาอ่านกันในช่วงหน้า
เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ต้องระแวดระวังจริงบ้านใครมีเด็กเล็ก

บางครั้งบางคราต้องระวังเพราะเราเอามาให้ดูกันแบบนี้
ฝากเตือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้น
กลับมาเจ้มจ้นกันต่อเข้มข้นสิ

เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย มันยิบย่อยอะคุณ

เรื่องแรกนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์จริงนะครับคุณผู้ชมครับ
ขับขี่รถในเขตชุมชนนี่ต้องระวัง

อย่าขับเร็วเดี๋ยวมีอะไรโผล่มาแว๊บบ้างเป็นสุนัขบ้างเป็นเด็กบ้าง

อันนี้สำคัญเลยเพราะเด็กในชุมชนบางทีเขาไม่รู้เป็นถนนเล็กอะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ครับ
อะเนี่ยครับน่ากลัวจริงเลยนะภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอยู่ตรงนั้นแหละครับ
บันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้นะเด็กหญิงคนนี้ประมาณสัก เจ็ดถึงเก้า ขวบเอง ใส่เสื้อสีชมพูวิ่งข้ามถนนไปมาแบบนี้ครับคือเรื่องของเรื่องเธอนะมาซื้อขนมอีกฝั่งหนึ่งกำลังจะเดินกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง
ตรงบริเวณนี้เนี่ยคือถนนในหมู่บ้านหมู่หนึ่งตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะ ปกติเนี่ยน้องคนนี้จะวิ่งข้ามไปข้ามมาแถวนี้แหละ

มันเป็นถนนเส้นเล็กเล็กอะครับแต่จากภาพที่เห็นคุณเห็นไหมมันจะมีรถคันหนึ่งมาจอดอยู่พอจอดแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าบังน้องเขาเพราะน้องเขาตัวเล็กบางมุมอ่ะบางมุมอ่ะมันเป็นมุมของเขาแล้วทีนี้น้องก็เดินผ่านรถคันนั้นไปที่จอดอยู่กลายเป็นว่ารถคันนี้มองไม่เห็นค่ะแล้วขับมาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะ

แต่ล่าสุดค่ะผู้ก่อเหตุย้อนกลับมาที่บ้านพักของตัวเองตำรวจเข้าปิดล้อมเลยเบื้องต้นเจรจาก่อนครับอยากจะให้เอกชัยสงบสติอารมณ์แล้วให้แม่มาเป็นกำลังเสริมเกลี้ยกล่อมใช้ธรโครงเรียกเอกชัยเลยลูกเอ้ยลูกเอ้ยยอมมอบตัวเถอะลูกแต่เอกชัยไม่มีทีท่าที่จะยินยอมแต่ยังได้แม่มาแล้วแม่มาแล้วได้
เขาบอกอันตรายมากถือปืนยิงปลาและมีดในลักษณะเตรียมพร้อม
ไอ้ปืนฉมวกนั่นที่เอาไว้ล่าปลาอย่างนั้น
ยิงฟู่โดนเลย เออ
อะการเจรจาไม่เป็นผลนะครับ

ตะโกนโต้ตอบกับตำรวจด้วย

ตำรวจสั่งพิซซ่ามาให้นายเอกชัยกิน

ลงมานี่หิ้วถุงพิซซ่าขึ้นไปแล้ว

เนี่ยฮะแล้วทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับแม่ของนายเอกชัย
เอางี้แม่ของนายเอกชัยบอกนะฮะ
ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือเพราะสงสารลูกชาย
บอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะว่า

แล้วเธอนะอยากให้เอกชัยเนี่ย
ไปรักษาเถอะลูกอาการติดยาน่ะ
แล้วกลับมาเป็นลูกที่ดีของแม่คนเดิม
โอ้ย
อยากให้เขาเอาเขาไปบำบัดเขาไปรักษา จะนานแค่ไหนก็ช่างขอให้เขากลับมาเป็น

เอาแล้วสิ่งไม่ดีอะ
อยากให้เขากลับมาเป็นลูกคนเดิม

อยากให้เขาเป็นลูกดีเหมือนที่
นอนกอดเขา
เล็กๆเขาโตเป็นหนุ่มแล้วก็ยังให้เรากอดอยู่เลยนะ
เป็นนุ่มยังกอดกันหอมกันอย่างนี้
เราก็บอกอยากให้เขากลับมาเป็นอย่างนั้นอะ
โอ้โหเอาคนที่เป็นแม่นะคุณผู้ชมนะ

เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
แล้วจะพูดอะไรต่อสามชั่วโมงเขาลงมาเหรอ

และโดยเฉพาะมีอาวุธอยู่ในมือ
ตำรวจทำงานด้วยความระมัดระวัง

ตำรวจนะครับก็ต้องใช้กระสุนยาง
แล้วก็ใช้อาวุธที่แบบไม่ได้รุนแรงมากมาย

คุณผู้ชมฮะไปสนุกสนานกันต่อแล้วกันนะครับ
ในช่วงนี้กับสบัดข่าวเด็ก
ในช่วงนี้สนุกสนานกันกับความน่ารักของเด็ก

แต่มีวงเล็บหรือเปล่าด้วยนะ

สรุปแล้วภาพออกมาเป็นแบบนี้
ไม่เรียวคุณแม่สั่นไหมคะ โอ้โห หนูเว้ย แม่จ๋า

คุณกินลูกไม่ได้นะคะ

ไม่ได้นะ อ๋อแต่เด็กอะเนอะ

แป้งสีเมจิกสีเทียน
อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม อะไรคะ

เขาไม่ออกหรอกค่ะ จริงเออเนี่ยครับความน่ารักของน้องนะเอามาให้ดูกันแบบนี้
บ้านไหนเป็นอย่างนี้ส่งไลน์มาคุยกับเราไหม
ลูกคุณไปเล่นอะไรบ้างจนทำให้ไม้เรียวคุณสั่น
คุณไลน์มาบอกเราหน่อยดีเหมือนกันนะครับอ้าวส่วนคลิปถัดไป
ไปเอาใจช่วยน้องคนนี้หน่อย น้องเขาช็อก ทำไมอะ
เขาไม่เคยเห็นไดโนเสาร์และเห็นครั้งนี้เป็นการเห็นแบบระยะประชิดค่ะ

ไดโนเสาร์เหมือนที่เราเห็นในการ์ตูนเลย

เลยแล้วดูดูไม่กล้าหันไปมองนะ
พยายามทำใจดีสู้ไดโนเสาร์

และน้ำที่อยู่ในแก้วได้กินหรือยังลูก

สงสาร

ของฉันก็มีเอา อย่าอย่าเอาเอาน้ำซุป เอาทีนี้เธอเอาเส้นไปนะ
เราจะกินเส้นนี่เก็บเส้นไว้กิน โอ้โห เขาจะจะมาตีเลย นิดหน่อยแหละนิดหน่อย
ดีนะเป็นซุปธรรมดาอย่างนี้เป็นซุปต้มยงต้มยำแล้วยุ่งเลย
แสบตาอีก เอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวไหนนะคะ
ผู้ปกครองอย่าลืมเรียกมาเตือนเหตุการณ์เกิดขึ้นจากอะไรที่หลังไม่ทำแบบนี้นะลูกนะ
เรื่องต่อไปไปดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นการเลือกเลย
บอกผู้หญิงเขาเลยคุณจะเลือกแบบไหนอ้าว ยังไง ยังไงล่ะ
มีอะไรให้ได้เลือกกันบ้าง เดี๋ยว ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่ กัดสะบัดข่าว จะ เลือกใครคู่ กัดสะบัด ข่าว
คุณสุพัสราครับถ้ามีผู้ชายมาถามคุณบอกว่าให้เลือกเงิน
กับความรัก โอ้งั้นก็ง่ายสบายบือ อ๋อพอแล้วเงินเรื่องเงิน
ทำไมตอบง่ายจังไม่คิดเลยไปดูไปดูคลิปนี้ดูซิว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะตอบว่าอะไรครับ
พี่อะมีแต่หัวใจแต่ไม่มีตังค์ไอ้นั่นอะ มีตังค์มีซุปเปอร์คาร์แต่มันไม่มีหัวใจ เธอจะเลือกใครก็เลือกเอา ขอบคุณนะที่เธอเลือกหัวใจ เปล่าเป๋าเป๋า
กับดิฉันไง ชัดเจน ชัดเจน
ชัดเจนแบบนี้ไปอยู่กับเสียชัดสายเปย์ได้เลยกำลังดังในโลกโซเชียล

โอ้ยตายตายตายตาย ลาไปแล้วสวัสดีครับ

โอ๊ยตายตามไปแล้วสวัสดีค่ะ